ดูอุบัติเหตุสลดกลางแยกราชประสงค์ครับรถเมษายสี่สิบฝ่าไฟแดง
ไปชนมอเตอร์ไซค์แล้วไปทับเขาเสียชีวิตเลย
อันนี้แถวเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมพี่เบิร์ต
ราชประสงค์เลยดอม โอ้โหถ้าทางนี้เขียว อ๋อ
แสดงว่าทางนู้นฝ่าดิ ใช่ไหม นี่แหละครับ เออสิ
ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยบันทึกนาทีเกิดเหตุครับ
สลดกลางสี่แยกราชประสงค์เขตปฐุมวันกรุงเทพมหานคร
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เจ็ดโมงเช้าเลยสิบแปดกันยายน
ขณะที่เจ้าของกล้องหน้ารถติดไฟแดงอยู่แล้วเห็นไหมครับ
สัญญาณเปลี่ยนเป็นไฟเขียวปุ๊บก็มีรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ด้านหน้าออกตัว
แต่เป็นจังหวะเดียวกับที่รถเมษายสี่สิบขับฝ่าไฟแดงแน่นอนล่ะ

นะเนี่ยครับทำให้รถเนี่ยพุ่งชนรถจักรยานยนต์เข้าอย่างจังร่าง
ของคนขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถ
แล้วถูกล้อรถทับซ้ำ

ตัวพี่เขาเองก็เป็นคนขับรถเมย์นะ

ที่ฝ่าไฟแดงมาสอบสวนที่โรงพักและดำเนินคดีต่อไป
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่
ไอรัฐจริงนะฮะ โอ้โห ครับ